ความคืบหน้าเหตุก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะคะเป็นเหตุการณ์จักรยานยนต์บอม
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพบาดเจ็บรวมแล้วยี่สิบสามรายด้วยกัน
ตอนนี้การสืบสวนสอบสวนเบื้องต้นพบว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับที่เคยก่อเหตุ
เมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีอันเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้า
สิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ

นายไกรสอนวิสิตวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
อันเชิญจากกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของสมเด็จพระเจ้า
มอบให้แก่ชาวบ้านและอาสาสมัครทหารพราน
สังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม
ซึ่งพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธ์บริหาร
และโรงพยาบาลหนองจิกอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
หลังจากที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุสะเก็ดระเบิด
รถจักรยานยนต์บอมที่คนร้ายไปจอดทิ้งไว้
ที่บริเวณหน้าตลาดนัดบ่อทองอำเภอหนองจิกช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตสองศพนะคะ
ชื่อว่าเด็กชายไอดินฟิตลียะโกอายุ สิบสี่ ปี
และนางซารีปะเยาะแสอายุสามสิบห้าปี
รวมถึงมีชาวบ้านและทหารพราน
รักษาความปลอดภัยได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิด ยี่สิบสาม ราย
ล่าสุดแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว สิบห้า รายนะคะ
และยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกแปดราย
ส่วนจุดเกิดเหตุวันนี้ก็คือที่บริเวณหน้าตลาดนัดบ่อทอง
เจ้าหน้าที่ปิดเส้นทางคือเปิดเส้นทางให้ใช้งานได้ตามปกติ
แต่เพิ่มมาตรการคุมเข้มเรื่องความปลอดภัยตามเส้นทางต่างนะคะ
พร้อมกับตั้งโต๊ะรับเรื่องการเยียวยา
สำหรับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากเหตุดังกล่าว
เพราะนอกจากจะมีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บแล้ว
ยังมีทรัพย์สินของชาวบ้านได้รับความเสียหายจำนวนมากด้วย
ขณะที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็คือครอบครัวของเด็กชาย
ไอดิน ฟิตลีอายุ สิบสี่ ปีที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครอบครัวนำศพของลูกชายไปทำพิธีฝังศพ
ตามหลักศาสนาที่กูโบในพื้นที่ตำบลเบาะทอง
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานี้แล้วนะคะ
ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวที่สูญเสียลูกชายในครั้งนี้
แล้วก็มีญาติญาติรวมทั้งชาวบ้านเดินทางมาให้กำลังใจครอบครัวนี้

นางซูไบดะนิแมอายุห้าสิบเอ็ดปี
แม่ของเด็กชายผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุลูกชาย
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปทำงานค่ะ
เป็นการทำงานเพื่อหารายได้พิเศษหลังจากเลิกเรียน
แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะคะ
ซึ่งตัวเองก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดกับลูกชาย
อกจากนี้วิงวอนให้คนร้ายหยุดก่อเหตุ
เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับครอบครัวไหนอีกค่ะ

ภูธรจังหวัดปัตตานีเปิดเผยถึงความคืบหน้าการติดตามจับกุมคนร้ายค่ะ บอกว่าคนร้ายเนี่ย ขี่รถจักรยานยนต์ที่ประกอบระเบิดมาจอดไว้ในที่เกิดเหตุ ก่อนที่ทหาร
เป็นผู้ต้องหาในคดีความมั่นคงและเป็นกลุ่มเดียวกับที่เคยก่อเหตุ
ยิงร้านอาหารที่อำเภอหนองจิกกลางเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะ

ครั้งนั้นทำให้นายอับดุลเลาะลาเต๊ะ

และยังเป็นเพื่อนสนิทของนายเมาลานาอีกด้วย
นี่เป็นช่วงนะคะเป็นภาพเป็นแฟมภาพจากทีมข่าวของเรานะคะ
เป็นช่วงที่นายอับดุลลาเต๊ะเนี่ย
ถูกยิงก็คือถูกเจ้าหน้าที่วิสามันเสียชีวิต
การลงพื้นที่สอบปากคำพยานบุคคลและตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเบื้องต้นนะคะเพื่อติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ